จากวิกฤตที่เกือบทำให้เมืองไทยประกันชีวิตถูกลืม

สาม สาระล่ำซำ
เลือกใช้สีบานเย็นสร้างให้ทุกคนจดจำ
และเลือกใช้บริการเมืองไทยประกันชีวิต
ในยุคนั้นการแข่งขันก็แรงขึ้นแบบเงียบๆ